ปุ่นครับนาวาอากาศตรีสิทธาธิวารีก็ขยับเขยื้อนในโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่องนะครับ
ล่าสุดครับมีการทวิตข้อความ
บอกว่าวันนี้หลังจากเห็นหลายพักการเมืองไปพูดคุยกับพรรคเพื่อไทย
เจ้าตัวบอกเลยอยากชิมบ้าง

นาทีนี้ยังมองว่าเป็นเครื่องดื่มที่เพิ่มพลังให้ฝั่งประชาธิปไตยอยู่
ถ้าการจัดตั้งรัฐบาลไม่ใช่คอรมอสูตรไขว้นะ
ในฝั่งนี้ฝ่ายนี้ปีกนี้อยู่นะครับ ค่ะ
ก่อนหน้านั้นครับผู้พันปุ่นเนี่ย
ทวิตข้อความแล้วลงคลิปเอาไว้ด้วย
เหมือนกับต้องการเตือนความจำย้ำอีกครั้งคลิปนี้
บรรยากาศบนเวทีดีเบตที่ไทยรัฐทีวีจัดขึ้นสัญจรที่เชียงใหม่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา

แล้วก็มีแต่ละพักการเมืองมาร่วมพูดคุยบนเวทีนะครับ

เมื่อกี้นี้จะเป็นด้านข้างของคุณหมอชนน่าน
นี่นะฮะตัดสลับกับภาพกว้างของทีมข่าว
เคยพูดไว้ในเวทีดีเบตครั้งนั้นครับ

ดิจิทัลฟุตปรินท์แบบเผาขนบนเวที

ขออนุญาตส่งให้ตามคำพูดครับ
ย้อนกลับไปฟังบรรยากาศบนเวทีตอนนั้นอีกสักครั้งฮะ เดี๋ยวดิฉันไม่จบนะเนี่ย ประกาศชัดไม่จับมือกับพลังประชารัฐไม่จับมือไม่มีดีลกับ ลุงป้อม ถ้ามีจับมือ
ออกจากหัวหน้าพรรค ถามเพื่อให้แน่ใจ เดี๋ยวไม่ได้จบ เดี๋ยวก่อน ใครใครอยากได้เดี๋ยวผม AirDrop ให้นะครับ AirDrop ให้ ก็คือถ่ายไว้ด้วยในมือถือ

ในขณะที่มือถือ ของ ผู้พันปุ่ นเนี่ยถ่าย เป็นคลิปด้านข้างที่เจ้าตัวเอามาลงนั่นแหละฮะ ถ้ามี จับมือผม ลาออกจากหัวหน้าพรรค

คลิปต่างๆที่ผู้พันปุ่นลงไปถามหมอชลน่านได้คำตอบแบบนี้ครับ คำถามว่าจำคำพูดได้ไหมจำได้ตลอดครับ ยิ่งขนาดนี้เนี่ยเผยแพร่ในโซเชียลเยอะมากยิ่งจำได้ดี สถานการณ์เหตุการณ์ขณะนั้นคือเหตุการณ์จริงครับไม่ปฏิ
ก็จะได้พิจารณาตอบคำถามครับ คำตอบจากคุณหมอชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยยังจำได้ทุกประโยคและทุกคำพูดที่พูดในวันนั้นครับ